เมื่อช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยกับพี่สุนีถึงเรื่องราวและจุดเริ่มต้นของร้านเจ๊สุนีเจ้าเก่าราชดำริ
และในส่วนของความขายดีนั้นนะคะคงไม่ต้องนับจำนวนชามให้ตาลายหรอกค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยจะให้ภาพเล่าเรื่อง
ส่วนเรื่องของรสชาติเนี่ยคงต้องยกหน้าที่ให้กับนักเล่าเส้นเป็นคนเล่าด้วยตัวเองนะคะ
เจ๊พร้อมไหมอะเฮียพร้อมไหมก๋วยเตี๋ยวพร้อมไหม
งั้นหยิบตะเกียบแล้วมาสู้เส้นพร้อม
กันค่ะ เอาละครับพร้อมจะรับประทานนะครับผมอ้าวมีสองเมนูสั่งเย็นตาโฟแต่ได้ต้มยำมาแถมด้วยนะครับผม
งั้นเดี๋ยวชิมเย็นตะโฟก่อนแล้วกันนะเครื่องนี้แน่นแน่นจริงจริงนะครับผม
ให้เยอะจริงๆนะครับผม อันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ ค่ะ
ชาติแบบว่าเข้มข้นค่ะ ครบรสทุกอย่างเลยแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีความหอมของกระเทียมเจียว
ใช่ค่ะ ที่ทำให้รสชาติของอาหารมันแบบว่าดึงขึ้นมาแล้วอร่อยมากขึ้น ค่ะ
ครับผมตัวเย็นตะโฟนี่ไม่แปลกใจนี่ขายดีมากฮะ ค่ะ
มาถึงต้มยำดีกว่าทำไมถึงกล้าเอาก๋วยเตี๋ต้มยำมาให้เราชิม
ต้มยำพิเศษจานนี้มีอะไรบ้างครับ ค่ะก็ มีถั่วป่น กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว ค่ะน้ำตาลน้ำมะนาวแท้ ค่ะแล้วก็ใส่หมู ลูกชิ้นปลากล้วย มะนาวแท้
มีหมูสับลูกชิ้นปลาหือกล้วยพวกนี้ใส่เข้าไป ส่วนต้มยำนี่มาจากเย็นตาโฟใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คิดสูตรนานไหม ทุกจานนี้ต้องปรุงรสใหม่ ก็พร้อมพร้อมกันล่ะค่ะ
ทุกจานป่ะ มือต้องเที่ยงมากมากดิ ปรุงรสใหม่ทุกครั้ง
มือต้องแม่นเลยใครเป็นคนปรุงปรุงเองปรุงเองทุกจานเลยเหรอค่ะ

ต้องทำเองเดี๋ยวไม่ได้มาตรฐาน เดี๋ยวชิมเลยละกัน
ทั้งสองจานเนี่ยรสชาติจัดจ้าน ต้มยำก็ครบรสต้มยำ ค่ะ

หรือว่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเลย

สี่สิบบาท สี่สิบบาทเท่านั้นเหรอ อยู่ราชประสงค์นะ ค่ะ

ขายทำมาสี่สิบบาทเนี่ยนะ โอ้ขายไม่แพงด้วยนะครับผม.
แล้วรสชาติก็อร่อยแล้วให้เครื่องแน่นขนาดนี้เลยเอาล่ะร้านเปิดปิดกี่โมงล่ะ
เปิดทุกวันเลยค่ะแล้วพี่สุนียืนทำเองทุกจานเลยเหรอ
ตั้งแต่เช้าจนสี่ทุ่มเลยนะครับ
บ่ายก็มีลูกน้อง เมื่อยก็พักบ้างเนอะแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำเองหมดแหละนะครับผมเอาละถ้าเกิดใครผ่านมาย่านราชประสงค์
ก็ลองมาทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟเจ้าดังเจ้าเก่าแก่ของราชประสงค์นะครับร้านเจสุนีนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ

ถึงว่าทำไมใครต่อใครต่างก็ติดใจและเดินเข้ามากันแบบรัว
นี่แหละค่ะถูกและดียังมีอยู่ที่นี่ราชประสงค์
เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหน
จบรายการปุ๊บก็ค่อยมาตามรอยแล้วกันนะคะ
ส่วนร้านต่อไปเราจะเขยิบเขยิบเขยิบไปใกล้แยกราชประสงค์อีกนิดค่ะ

แต่พอพูดถึงเกษรก็เชื่อว่าหลายๆคนคงคิดถึงความหรูหราไฮโซ
แต่อยากจะบอกนะคะว่าในห้างนี้เนี่ยเขาก็มีเมนูเส้นระดับตำนานอยู่ด้วย
ฮันแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะอะ
งั้นไปสืบสาวเรื่องราวความอร่อยกันที่ร้านต่อไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับผมไม่ได้หนีร้อนมาตากแอร์ในห้างนะครับ
แต่ที่ผมมาที่เกษรวิลเลจแห่งนี้นะครับเพราะว่ามีร้านระดับตำนานซ่อนตัวอยู่ครับ
คำว่าเด็ดเฉยเนี่ยคงไม่เพียงพอสำหรับร้านนี้นะครับ
ถ้าอยากรู้ว่าร้านนี้จะเด็ดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
สไตล์ฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้นั่งกินหรูอาหารหน้าตา present งามจริงไหมครับ
ก็ไม่จริง ที่นี่จริงแล้วที่ดังที่สุดก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ อ้าวแล้วที่นี่
จริงแล้วเนี่ยมันก็คนละเรื่องแต่ว่าคอนเซ็ปต์ของเราที่เราตั้งไว้ก็คืออาหารเนี่ยจะต้องสด
ถ้าพูดถึงก็รวมแล้วก็สามสิบห้าปีครับ
เป็นเจ้าแรกเลยที่นำเอาก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมาเข้าห้างหรูแบบนี้

ผลตอบรับของคนที่เดินห้างหลวงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเราก็มีลูกค้าประจำเยอะมากครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ต้องมาทาน ดารา คนดัง นี่มากมายเหลือเกิน ใช่ครับ ครับ โอ้ย ไม่ต้องพูดถึงครับ

โอเคเอาเป็นว่ารู้กันว่าเยอะนะอะไหนก็รู้แล้วว่าเมนูเด็ดที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่อยากจะชิมแล้วล่ะครับว่าไอก๋วยเตี๋ยวเรือที่ว่าเด็ดเนี่ย
ร้านในตำนานเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนขออนุญาตนะครับผม คุณโดมินิกครับ ได้ครับยินดีเลยครับ คุณผู้ชมได้ยินไม่
เรากำลังอยู่ที่เกสรวิลเลจกับ
ร้านโพรวองซ์ร้านอาหารไทยโบ
เอาเป็นว่าเฮียคะรสชาติจะเป็นอย่างไร อธิบายให้ละเอียดยิบยิบยิบยิบเลยนะคะ
เอาละครับและตอนนี้นะครับก็จะได้ชิมก๋วยเตี๋ยวเรือในตำนานนะครับผม
ในนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรครับมีชื่อเรียกพิเศษไหมครับ

อายนะครับผมเนื้อริปอายอย่างนี้นะฮะ

เตรเลียนะครับผมนี่
อย่างที่คุณโดมินิกว่านั่นแหละค่ะ ที่ร้านเนี่ยใช้ของดีมีคุณภาพอย่างเนื้อก็เลือกใช้เนื้อริบอายนำเข้าจากออสเตรเลีย
ซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องเนื้อเชื่อว่าเหล่าบรรดา beef lover ทั้งหลายคงเชี่ยวชาญช่ำชองเป็นแน่แท้
เพราะด้วยรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ความงามบนแผ่นเนื้อและเสน่ห์ต่างๆจึงทำให้เนื้อวัวเป็นเนื้อสัตว์ที่คนทั่วโลกนิยมบริโภคสูงมากเป็นอันดับสามค่ะ
โดยเมื่อพูดถึงสายพันธุ์โคหรือวัวเนื้อที่นิยมเพาะเลี้ยงมากที่สุด และเป็นที่ต้องการของตลาดโลกมีด้วยกันมากมายหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ชาโรเลส อเมริกันบรามัน และพันธุ์แองกัส
โดยวัวพันธุ์แองกัสนะคะเป็นสายพันธุ์ยุโรปมีขนาดเล็กถึงกลาง จุดเด่นคือเนื้อที่มีชั้นไขมันแทรกในกล้ามเนื้อ เนื้อมีคุณภาพสูง และได้รับความนิยมมากทั่วโลก
ด้วยลักษณะเด่นที่มีเนื้อนุ่มเป็นพิเศษอีกทั้งยังมีเนื้อสัมผัสและกลิ่นหอมที่ยียวนชวนน่าทานแบบสุดๆ
โดยที่ประเทศออสเตรเลียนั้นนะคะ จะมีวิธีการเลี้ยงวัวสองแบบค่ะ นั่นก็คือการเลี้ยงด้วยหญ้าและการเลี้ยงด้วยธัญพืช
โดยเนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยอาหารต่างกัน ก็จะมีรสชาติไขมันและเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันค่ะ
ที่มาจากการเลี้ยงด้วยธัญพืชค่ะ จึงได้เนื้อสัมผัสของเนื้อที่นุ่มชุ่มน้ำชนิดที่เรียกได้ว่าละลายในปาก
แล้วก็ใช้เส้นหมี่นะครับ
ซึ่งเป็นเส้นที่ทานคู่กับเนื้อแล้ว

น้ำซุปล่ะครับน้ำซุปเราใส่อะไรบ้างทำไมถึงเข้มข้นแบบนี้ครับ
ที่เน้นสุดก็จะเป็นกะทิกับเลือดครับ

ใส่เลือดให้มันมีความหอมนิดหนึ่งนะครับ
น้ำซุปนี่เข้มข้นมากเลยครับในน้ำซุปนี่ใส่อะไรบ้างอะครับ
อุ้ยเครื่องเทศประมาณเก้าชนิด นะครับครับผม
ก็จะมีพวกพริกไทยกระเทียมหอมใหญ่
แล้วก็จะเป็นพวกก็จะมีเลือดมีกะทิ

มันผสมผสานก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยาก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็เต้าหู้เต้าหู้ยี้แล้วก็ตัวกะทิเอง

มันผสมผสานรวมกันเป็นน้ำเดียวกันเนี่ยมันเลยให้รสชาติที่เข้มข้น แบบนี้ กี่ ชั่วโมงเนี่ย มันก็เคี่ยวค่อนข้างนาน พอจริงๆแล้วเนี่ย
เคี่ยวตั้งแต่เช้าอะครับเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยแปดโมงแล้วก็เริ่มแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ข้น แต่จริงๆเคล็ดลับจริง ก็เริ่ม อืม
ชิมเนื้อกันบ้างดีกว่านะฮะเนื้อนี่ก็ให้ชิ้นใหญ่ใหญ่เลย นี่เลย เนื้อนี่เรา
ก็จะให้มันสุกด้วยน้ำซุปใช่ไหมครับ มันจะได้นุ่มหน่อยนะให้กี่ชิ้นเนี่ยจานหนึ่ง ใช่ครับ ก็ประมาณสามชิ้น
นี่คือชิ้นเดียวนะใหญ่หนาแบบนี้เลยนะฮะ
ที่เราเลือกเนื้อริบอายตัวนี้เนี่ยเพราะว่าในในเนื้อเนี่ยมันจะมีมันค่อนข้างพอสมควร ครับ
เวลาเราลวกแล้วเนี่ยหรือว่าเวลามันสุกในในน้ำร้อนแล้วเนี่ย มันจะนุ่มแล้วมันก็จะไม่เหนียว อืม
นี่เหตุผลที่เราใช้เนื้อแบบนี้เลยอย่างนี้จานเท่าไหร่เนี่ยเนื้อดีดีแบบนี้

ถือว่าไม่แพงนะสำหรับได้เนื้อชิ้นใหญ่สามชิ้นเลยนะเราก็ได้นั่งบรรยากาศแบบนี้ด้วย
ทำไมเราถึงเอาเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือมาอยู่ในร้านที่บรรยากาศหรูหลาขนาดนี้
คือจริงมันเริ่มมาตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้วสามสิบห้าปีที่แล้วครับผม
ก็คือก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือมาโดยตลอดครับ
เราก็เลยต่อเนื่องมาเพราะว่ามีลูกค้าที่ตามทานก๋วยเตี๋ยวเรือค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าแน่นอนว่านอกจากบรรยากาศแล้วรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ไม่ธรรมดาจริง
นะครับผมแล้วราคานี้ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปที่ไม่สามารถจะจับต้องได้นี่จับต้องได้สบาย
เพราะว่าของที่ใส่มาในก๋วเตี๋เรือแต่ละอย่างเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบชั้นดีชั้นเลิศหมดเลย ใช่ครับ

ใหม่ทุกวันครับทำใหม่ทุกวันแล้วก็ผักก็มาใหม่ทุกวันตอนเช้า
เพราะที่นี่เขายังมีเมนูเส้นอื่นที่รอเสิร์ฟให้กับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องอีกเพียบ
อย่างเมนูข้าวซอยแต่ถ้าคิดว่าจะเป็นข้าวซอยแบบเดิมที่คุณหน้าคุ้นตา

แล้วช่วงหน้ามาดูและชิมไปพร้อมกันค่ะ